มาดูเลยฮะศึกซักฟอกวันที่สามวันนี้

ก็เข้าสภาเตรียมพร้อมไปนั่งรับฟัง
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกรัฐมนตรี

ว่าซักฟอกกันมาสองวัน

ยกเรื่องใหม่มาบ้างหรือไม่

มันเป็นเรื่องที่ถามแล้วถามอีกก็พูด

ส่วนที่ผมตอบก็คือตอบหลักการกว้าง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะชี้แจงเอง
แต่ถามว่าผมมีข้อมูลทั้งหมดไหม

นี่คือสิ่งที่นายยกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์

มีการพูดจาที่สุภาพมีมารยาท
เป็นสุภาพชนให้เกียรติกับสภาพ

ท่านได้เห็นกรณีหลวงพ่อป้อมไหม หลวงพ่อป้อมแห่งวัดป่ารอยต่อเนี่ยนะฮะ เอ๊ะท่านเห็นข่าวนี้หรือว่าท่านได้ห้อยหลวงพ่อป้อมบ้างหรือเปล่านายกรัฐมนตรีเงียบใส่ เงียบใส่จ้าไม่ไม่ ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวจ้านะฮะสื่อมวลชนก็ถามย้ำอีก

หรือว่าจะมีหลวงพ่อตู่หรือไม่
นายกรัฐมนตรีเหลือบตามองแบบนี้

โอ้แค่ตอบในศึกซักฟอกก็เครียดแล้ว

เอาจริงก็เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นทั้งวัน

ใช่เมื่อวานตอนเช้าคุณศิระเนี่ยแหมคล้องหลวงพ่อป้อมพร้อม
สร้อยคอทองคำหนักสองบาทมาเอามาโชว์ผู้สื่อข่าวตั้งแต่เช้าเลย
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นสิฮะ
แล้วก็พอตอนเย็นเป็นข่าวว่าพ่อป้อมพ่อป้อม
คือพลเอกประวิทย์ไม่ปลื้มคุณศิระเรื่องนี้
แล้วก็บอกว่าเรียกมีการเรียกขึ้นห้องไปตำหนิด้วย

เพราะเมื่อวานพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ตอบสื่อเกี่ยวกรณีที่
คุณศิระเจนจาคะเนี่ยห้อยหลวงพ่อป้อมแห่งวัดป่ารอยต่อนะครับ
โดยพลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องนี้ไม่เคยแนะนำในการจัดทำ
แล้วก็คุณศิระไม่เคยมาปรึกษาหารือเรื่องจะจัดทำไอ้ล็อกเก็ตอะไรแบบนี้
แล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยที่จะให้ทำเหรียญ

นี่พลเอกประวิทย์บอกแบบนี้เดี๋ยวมันจะเป็นข่าวใหญ่โต
นี่มันน่าจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของเขา
มันก็เลยเป็นข่าวออกมาพาดหัวว่า
พ่อป้อมไม่ปลื้มศีระ
ทีนี้เมื่อเช้าคุณศิริยะออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่าไงฮะ
เขาก็ชี้แจงนะบอกว่าพลเอกประวิทย์เนี่ย
ไม่ได้เรียกผมไปตำหนิไม่ได้เรียกไปตักเตือน
เหมือนที่คนใกล้ชิดพลเอกประวิทย์ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ไม่ปลื้มท่านยังคล้องสร้อยให้ผมอยู่เลย
ใช่แล้วนักข่าวก็เลยถามคุณศิระอ้าวแล้วเมื่อวานนี้
เอกประวิทย์เรียกไปทำอะไรบ้างพูดอะไรบ้าง
ซึ่งคุณศิราก็บอกว่าเมื่อวานนี้เจอพลเอกประวิทธิ
ท่านก็บอกนะว่าทำได้แต่อย่ามาทำให้เดือดร้อน
แล้วก็พอเมื่อวานพอสัมภาษณ์สื่อเสร็จ

เพื่อให้ปลุกเสกปลุกเสก ให้พร
แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ให้อยู่ในศิลธรรม
แต่คุณผู้ชมเรื่องประเด็นล็อกเก็ตคือเมื่อวานเนี้ยเอ่อ
นักข่าวก็ไปซูมดูไงปรากฏชื่อมันก็ผิด

คือพลเอกประวิทย์เนี่ยจริงต้องสะกดด้วยต่อเต่ารอเรือ

มันสะกดด้วยวาแหวนสละอิททหารยอยักษ์การัน

เพราะว่าวงสุวรรณวงต้องสบศรี
ก็สะกดเป็นสอสารานะฮะ

อีกคนนึงนะครับที่เข้าสภามาเมื่อเช้านี้นะฮะแล้วก็เตรียมพร้อม
เพราะวันนี้เขาจะเป็นหนึ่งในคนที่จะซักฟอก

คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพักไทยศิวิไลนะฮะ
เพราะว่าแม้ก่อนหน้านั้นจะเป็นพักร่วมรัฐบาลใช่ไหม
แต่ตัวเขาบอกเขาเป็นคนกลาง
เขาพร้อมที่จะซักฟอกรัฐบาลได้
แล้วเขาก็มีรายชื่อในการจัดซักฟอกรัฐบาลด้วยนะครับ
ก็หอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็ทูบเข้าสภา

พระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
เอาเลิกเอาชัยก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะ

ว่าสิบคนที่จะอภิปรายเนี่ย
คุณเต้คุณเต้จะอภิปรายใครรัฐมนตรีคนไหน

ผมจะเสี่ยงเซียมซีอภิปรายสองคน
จากสิบคนรอฟังแล้วกัน
คุณผู้ชมฮะส่วนไฮไลท์เมื่อวานนี้
ก็คงเป็นคู่ของนี่ครับ
นายวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
กับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายยกรัฐมนตรี

การผูกขาดบริษัทผลิตวัคซีน
ว่ามันช้าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ

ทั้งคุณอนุทินทั้งนายยกรัฐมนตรี
เหมือนเป็นคนที่น่ารังเกียจอะไรอย่างนี้นะครับ
ปรากฏว่าถูกคุณอนุทินลุกขึ้นแล้วก็ตอกกลับนายวิโรธเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะไปดูคู่ไฮไลท์คู่ชกคู่นี้หน่อยนะครับ
นายอนุทินโกหกประชาชนทำไมโกหกประชาชนทำไม
โกหกทำไม พูดซ้ำสักสามทีเลยครับท่านประธาน
คนคู่นี้นะครับ ทั้งนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบค แค่ผมจะต้องเดินเฉียดใกล้
ผมยังรู้สึกลำบากใจแค่คิดว่าต้องหายใจร่วม
เอาอากาศร่วมกันกับสองคนนี้ ผมก็รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก
เจอคำว่าสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล
แล้วคนที่เข้าคุณสมบัตินี้เนี่ย มาใช้ สภาผู้แทนราษฎร
ทรงเกียรติแห่งนี้ กล่าวโกหกคำโต
เพื่อให้เกิดความสับสนกับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสุขภาพ
ผมเลยมีความจำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธานว่า
ต้องขออนุญาตลุกขึ้นมา แก้เฉพาะในส่วนที่เขาโกหก
เขาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นคนที่น่ารังเกียจอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่อยากจะอยู่ด้วย
เมื่อกี้เจอหน้าห้องน้ำนี่กราบแทบถึงอก

ผมรีบเอาแอลกอฮอลฉีดตรงเน็กไทยผมเลย

มันก็ เน่าพอๆกับกลิ่นปากเหม็นนะครับ
โอ้โหโต้กันจัดเลยตรงนี้

คุณวิโรธมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อข้างนอกนะ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าตอนนั้นที่บอกว่ากราบ
คือเพราะอะไรในห้องน้ำทางมันแคบ
แล้วพอทางมันแคบเนี่ยก็พอเจอสวนกันพอดี
แต่มันดูใกล้ชิดมันเหมือนจะกราบแทบอก แล้วก็มีการ

อันนี้คือหลังจากที่ออกมาจากห้องซักฟอก

เพราะว่านายวิโรธอภิปรายกล่าวหา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าใช้มาตรา๑๑๒ปิดปากประชาชน
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดหาวัคซีน
ทีนี้แหละครับมันก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าสอสอจากพลังประชารัฐ

ขอให้ถอนคำพูดอะไรต่างนานานะฮะ
กระทั่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ลุกขึ้นชี้แจงพร้อมฆาตโทษว่า
การนำวัคซีนมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง

ว่าหากไทยไม่ได้รับวัคซีนตามที่จองไป

ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีครับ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
มาตามนี้แล้วก็เพราะสาเหตุที่มาจากตรงนี้แล้วก็ก็มีเรื่อง
ส่วนเมื่อวานนี้ประเด็นอภิปรายอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการทุจริตรับผลประโยชน์
แล้วก็ไปเกี่ยวกับสามปอะไรเนี่ยนะฮะ
ผลเอกประยุทธ์แก้ต่างเรื่องนี้อย่างไร

หาจากพยานมาแล้วไปสู้กันกับผมในคดีนั่น นะ

ผมรู้ว่าท่านต้องการให้ผมโมโห

แม่นักข่าวสายสภานักข่าวสายการเมืองบอกโอ้โห
สองวันนี้นายกรัฐมนตรีถือว่าควบคุมอารมณ์ได้ดี

จิตแข็งไม่เหมือนกับศึกซักฟอกครั้งก่อน
ครั้งนี้อยู่ได้อึดอยู่ได้ทนอยู่กันทุกวันแบบนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อวานนายกมนตรีก็ร่ายกรอนบทกรอน ผมไม่เป็นไร
ฟังกันนะฮะว่านาย กเนี่ยร่ายบทกลอนอะไรนะฮะแต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหัน
มาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง อ่าพอฮะสองวันครึ่ง
เราสรุปมาคร่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเรื่องการเมืองนะฮะ